ผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหม
วิเคราะห์หน่อยว่าไอ้แสงสีขาวปริศนาเนี่ยนะคะ
โผล่มาหมาหอนหลอนค่ะ
บอกว่ามันคืออะไรช่วยดูหน่อยได้ไหม

เออทำไมมันมันมันเคลื่อนไหวได้อะ

มันเหมือนแมงกระพุนเนี่ยพี่ปุ้ยมองไปอย่างนั้นนะ

ก็ไม่รู้วิญญาณแมงกระพุนหรือเปล่า
สภาพมันคืออะไรดวงไฟหรือผ้าปิว

ใช่ค่ะหมายถึงผู้หญิงคนโพสต์นะคะ

เกิดขึ้นสักประมาณตีสี่กว่าของวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม

สาวเจ้าของบ้านเล่าบอกว่านอนหลับอยู่ดี

ตอนแรกเนี่ยคือสะดุ้งตื่นแล้วนะ
ตัดสินใจจะออกมาดูดีหรือไม่ออกมาดูดี
คิดในใจว่าขโมยแน่ไม่ออกมาดีกว่ากลัวค่ะ

ตัดสินใจไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
แล้วเจอสิ่งนี้แสงขาวปริศนาลอยไปลอยมาแป๊บ

บางคนก็บอกว่าเป็นกระสือ

อาจจะเป็นแมลงหรือว่าแมงมุม

หรือว่าอาจจะเป็นแบบแสงตกกระทบหักเหของแสงอะไรอย่างนี้

แต่ว่าคือมันก็พิสูจน์ไม่ได้มันคืออะไรไงฮะ
ไม่แต่แมลงมันคืนนึงคืนนึงมันบินมาเป็นล้านล้านตัวนะ

แล้วคราวนี้กล้องคือกล้องมันสามารถจับ
อะไรอินฟราเรดความ ร้อนความเคลื่อนไหวได้ ค่ะ ใช่
พอมันมาเจอไอ้แสงนี้มันถึงขั้นหันกล้องมาจับเลย

ปลกไหมเธอบอกว่าแปลก